ท่าทางมีพิรุธมากมีมีดมีตะขอด้วยวางไว้ใกล้ตัวเขาแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ

พอตำรวจมาถึงเนี่ยผู้ชายคนนี้เอามีดจี้คอเด็กนะฮะแล้ววิ่งหนีนะครับ
ก็ไปช่วยกันตามจับกลุ่มตัวไว้ได้นะครับ นายสมชายหล่อหลงอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
หลังจากที่พลเมืองดีเนี่ยซึ่งเขามาวิ่งออกกำลังกายที่ริมถนนพระรามสองนะครับ
กมที่เจ็ดสิบสามนะฮะที่สมุทรสงครามขาเข้ากรุงเทพนี่
เขาแจ้งตำรวจบอกว่าผู้ชายคนนี้กับผู้หญิงคนนึงแล้วก็เด็กผู้ชายอีกคนนึงนั่งอยู่ริมฟุตบาท
แล้วมีตะขอกับมีดวางอยู่ใกล้ด้วยท่าทางมีพิรุษนี่ตอนวิ่งหนีแล้วตามจับได้นะฮะ
แล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็ใช้มีดไล่ฟันใช้ตะขอจี้คอเด็ก
แล้วลากเด็กวิ่งไปที่ร่องระบายน้ำ

สุดท้ายต้องใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่เพื่อสยบอาการคลุมคลั่ง

เธอบอกเธอเป็นแฟนของคนก่อเหตุนี่แหละ
บอกว่านายสมชายขี่จักรยานยนต์มารับเธอกับ หลานวัยหกขวบที่บ้านที่บางคนที
บอกจะพาไปเที่ยว มาถึงจุดเกิดเหตุอยู่ดีนายสมชายเหมือนกับหลอนยา
แล้วก็คลั่งขึ้นมานี่ฮะแล้วก็ก่อเหตุพามานั่งอยู่
มีม่งมีมีดมีตะขอตำรวจก็มาช่วยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจนำตัวนายสมชายกับแฟนของเขาเนี่ยไปที่โรงพักนะฮะ
ค้นตัวเนี่ยเจอยาบ้าในตัวนายสมชายหกเม็ด ตรวจปัสสาวะสีม่วง
แล้วไม่ได้ม่วงคนเดียวแฟนเขาก็ม่วงด้วย
เสพกันทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยแจ้งข้อหาไปเรียบร้อยนะฮะ
นายสมชายก็เรื่องยาเสพติดเรื่องเสพยาเรื่องอาวุธต่างนะครับ
ส่วนหญิงสาวที่มาด้วยก็โดนเรื่องเสพยาบ้านะฮะ
ขณะที่เด็กชายวัยหกขวบติดต่อผู้ปกครองคือคุณแม่ของเด็ก
มารับน้องกลับบ้านเรียบร้อยแล้ว